สุดสลดคุณแม่คนนี้ติดยา

เลี้ยงไม่ไหวแล้วน้องคนนี้
ถึงขั้นว่าแม่เนี่ย
เอาตักน้ำจากที่ล้างก้นในซ่วมอะ

อยู่ในขวดนมที่อยู่หลังพี่เบิร์ต แล้วน้องเกิดมาได้สองอาทิตย์ ใช่
เออสิบสี่วันอายุสิบสี่วัน โอ้เพจสายไหมต้องรอดต้องเข้าไปช่วยเลย
เดี๋ยวมาฟังเรื่องราวของคุณแม่และลูกของเธอกัน
แต่ความคืบหน้ากรณีหญิงวัยสามสิบหกปีที่ไปถูกพบศพว่า
เขาโดนฆ่ารัดคอเนี่ยตรงนี้คุณผู้ชมตรงป่าย่าริมทางในจังหวัดชายภูมิ
ปรากฏว่าไปเจอหลักฐานว่ามีผู้ชายคนหนึ่งอยู่กับเธอเป็นคนสุดท้าย
ครับเอาไปดูวงจรปิดที่พบเป็นหลักฐานนั้นหน่อยฮะ

รถของนายอนุกูลเป็นอดีตสามีของผู้ตายครับ
และนี่เป็นวงจรปิดที่จับภาพไว้ได้ตำรวจเนี่ยไปรวบรวมมาได้ตามเส้นทางเลยนะ
จะเห็นว่าผู้ตายหรือว่าจิ๊บกระหนกพรภูดวงจิตอายุสามสิบหกปี
ของอดีตสามีก็คืออนุกูลหรือว่าท็อป
แล้วก็นั่งจากปั๊มน้ำมันมาที่รีสอร์ทในอำเภอภูเวียงจังหวัดขอนแก่น
เมื่อสิบแปดธันวาคมที่ผ่านมาวันอาทิตย์ครับคุณผู้ชมฮะ
แล้ววันรุ่งขึ้นสิบเก้าธันวาคม
เธอถูกพบเป็นศพโดนฆ่ารัดคอในพื้นที่จังหวัดชายภูมิ
หลักฐานนี่แหละที่ตำรวจรวบรวมไปยื่นศาลจังหวัดชายภูมิ
เพื่อขออนุมัติศาลออกหมายจับในท็อปอนุกูลครับ

เพราะ ท็อปอนุกูลเป็นคนสุดท้าย ที่อยู่กับจิ๊บผู้ตายครับ
นี่ฮะหน้าของเขา ท็อปอนุกูล
ประกอบกับพอตำรวจไปถามไปถามพยานแวดล้อมนะ

ทั้งคู่เนี่ยท็อปกับจิ๊บมีปัญหาเรื่องฟ้องหย่ากันมา
รองผู้กำกับการสืบสวนสอบสวนสภแก้งเคราะห์
พันตำรวจโทชัยพัฒน์เปิดเผยว่า
อาวุธที่คนก่อเหตุใช้ในการฆ่าเนี่ยอาจจะเป็นผ้า
หรืออาจจะเป็นมือแหละ
เป็นมือที่ไปบีบลำคอของ จิ๊บ บีบ คอ
แต่ไม่ใช่สายไฟหรือเชือกอย่างแน่นอนครับ
ส่วนสถานที่ที่ลงมือฆ่าอันนี้ยังไม่ยืนยันว่า
ไปฆ่าในรถหรือว่าฆ่าที่รีสอร์ท
ทีมข่าวไปที่รีสอร์ทในอำเภอภูเวียงจังหวัดขอนแก่น
จุดที่มีข้อมูลว่า ผู้ตายถูกพาตัวมา
อยู่ห่างจากจุดพบศพราวหกสิบกิโลเมตรครับ
ทีมข่าวถามแม่บ้านนะแม่บ้านของรีสอร์ทบอกว่า

ตอนช่วงค่ำวันที่สิบเจ็ดธันวาคม
แล้วก็เช็คเอาท์ออกไปตอนช่วงเที่ยงของวันถัดมา

แต่กลับมาอีกครั้งในช่วงบ่ายครับ

น่าจะเป็นช่วงที่ท็อปเนี่ยพาผู้ตายมา
ก่อนที่เช้าวันรุ่งขึ้นสิบเก้าธันวาคม
แม่บ้านเข้าไปทำความสะอาด
ก็ไม่ได้เห็นร่องรอยการต่อสู้นะ
ไม่ได้มีสิ่งของกระจัดกระจายอะไร
แต่สายยางที่อยู่ใต้อ่างล้างหน้าในห้องน้ำ

โดนตัดไปประมาณสักห้าสิบเซนติเมตรครับ
คาดว่าน่าจะเป็นตอนที่
ขับรถเอาศพของผู้ตายไปทิ้ง
ที่ริมถนนสายอำเภอแก้งเคราะห์ตำบลหนองเรือ

พ่อของผู้ตายเนี่ยชื่อว่า
คุณพ่อจตุชัยครับ บอกว่าเมื่อวันที่ สิบเก้า ธันวาคมที่ผ่านมา
ศาลเพิ่งจะตัดสินเลยนะให้จิ๊บและท็อปหย่าร้างกัน
หลังดำเนินเรื่องมากว่าหนึ่งเดือน ชนวนเหตุการณ์หย่ามาจากที่ว่า
ท็อปเนี่ยไปติดพนันอย่างหนักเลย ไปกู้ยืมเงินราวหนึ่งล้านบาทครับ
แล้วดันใช้ชื่อจิ๊บผู้ตาย เป็นการไปกู้ครับ
ก็ทำให้ลูกสาวของพ่อเนี่ยต้องชดใช้หนี้ทั้งหมดเลย
ไหนจะยังต้องส่งเสียเลี้ยงดูลูกอีก
จตุชัยเชื่อว่า คนฆ่าไม่ใช่ใครที่ไหนหรอก
ก็ไอ้ท็อปนี่แหละ พ่อมั่นใจเลยนะ
ส่วนแม่ของนายท็อปแม่มาลีครับอาศัยอยู่อำเภอชัยบาดาลที่ลพบุรี
พอทราบเรื่องจากนักข่าว
คุณผู้ชมเชื่อไหมคุณคุณแม่นี่ร้องไห้โฮเลยอะ
นี่ฮะคนต้องมาปลอบเลย
แล้วก็บอกว่าระยะหลังก็ไม่ได้ติดต่อกับลูกสะพ้ายเลยก็คือจิ๊บ
ก็เลยไม่รู้ว่ามีเรื่องหย่าร้างกัน
นี่ฮะคุณแม่แม่มาลีที่ผ่านมาทั้งคู่เป็นคนดีนะ

ทั้งคู่เป็นคนดีรักกันมากช่วยกันทำมาหากินตลอด
ส่วนตัวแม่แม่ไม่เชื่ออย่างเด็ดขาดว่าลูกชายจะลงมือฆ่าเมียตัวเอง
เป็นฆาตกรตามที่ตำรวจเขาต้องสงสัยนี่

หนูไม่รู้จะพูดอะไรหนูต้องเดิน แม่บอกไม่รู้จะพูดอะไรเลย
ส่วนทางคดีตำรวจยังจับกลุ่มตัวในท็อปไม่ได้ครับ

เรื่องอะไร หนูก็ไม่เข้าใจยังไง